ของดีจากบ้านเราจากสกลนครเนี่ยแหละค่ะ

เขาเอาไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์

เป็นวีดีโอที่เขาสาธิตผลิตภัณฑ์

ผ้าพวกนี้เป็นผ้าย้อมคราม
จากสกลนครของไทยทั้งนั้นเลยนะคะ

เห็นไหมทั้งหมวกผ้าพันคอกระเป๋าพวกนี้เนี่ย
เป็นการย้อมสีครามจากบ้านนาขาม
ที่ตำบลเชิงชุมอำเภอพันนานิคมจังหวัดสกลนคร
คือเขาส่งกลับไปผลิตตามขั้นตอนตามมาตรฐานของทีมดังเลยนะ

มันน่าภาคภูมิใจให้กับชาวบ้านไหมล่ะ
น่าภาคภูมิใจที่ภูมิปัญญาไทยโบราณมันออกสู่สายตาของชาวโลก
เป็นการเปิดสกลนครสู่โลกเปิดโลกสู่สกลนครให้ได้รู้จักกันมากขึ้น

การผลิตน้ำครามของชาวบ้านนาขาม
เขาจะใช้ความละเอียดพิถีพิถันมากเลยนะ

คือเริ่มตั้งแต่การเลือกเด็ดใบครามจากต้นคราม
อายุของต้นครามต้องสามเดือนขึ้นไป
เสร็จแล้วเอามาล้างน้ำให้สะอาด
แล้วชาวบ้านเขาไม่ใช้น้ำปลาปลาด้วยนะพี่ทิศเป้พี่บุ๊ค

คือไม่อยากให้มีพวกแบบสารเคมีคอรีนอะไรต่างมาผสม
เพราะว่าพวกนี้มันส่งผลกับสีที่มันจะไปจับบนเนื้อผ้า

นี่พอได้ใบครามมาแล้วแบบนี้ค่ะล้างเรียบร้อยแล้วนะ
แช่น้ำให้ท่วมใบครามเอาไว้คืนหนึ่ง

หลังจากนั้นเอาครามออกจากน้ำ
ปูนแดงลงไปในน้ำคราม
กวนสัก สี่ถึงห้า ชั่วโมง
แล้วก็เทน้ำออกปล่อยให้มันตกตะกอน
แต่กว่าจะได้ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคุณผู้ชม

กรองสักครั้งสองครั้งจนเนื้อครามมันได้เนื้อครามที่เหนียวแล้วก็ละเอียด
หลังจากนั้นต้องเอาไปเลี้ยงต่ออีกค่ะ

เอาไปเลี้ยงครามก็คือผสมน้ำครามเนี่ยสองกิโล ครับ
กับน้ำฝนห้ากิโล
เอาขี้เท่าใส่ไปอีกน้ำขี้เท่าสองกิโลกรัม
มะขามเปียกกล้วยเหล้าใส่ในถัง

เลี้ยงน้ำครามต้องทำประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วัน
พอเลี้ยงน้ำครามเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนี่แหละถึงเอามาย้อมผ้าได้
แล้วผ้าที่เขานิยมมาย้อมครามก็จะเป็นผ้าไฟล์เป็นหลัก

ถูกต้องเหมาะกับอากาศเมืองไทย
ทีนี้เริ่มย้อมก็ย้อมกันตั้งแต่เส้นได้ฝ้าย

เอาไปพัฒนาต่อเป็นกระเป๋าย่ามเป็นหมวกอะไรพวกนี้
ยประธานกลุ่มทอผ้าครามบ้านนาขาม อย่างนางสำรัตนางสำรัดสุนาพรมก็บอกค่ะ บอกว่าเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ย้อมคราม แล้วก็ทอผ้าย้อมครามตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะ
หลังจากนั้นมาทำผ้าย้อมครามเองอย่างจริงจังตั้งแต่ปีสี่หกค่ะ
ก็ต้องการถ่ายทอดความรู้ถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างเอาไว้
แล้วเขามีการรวมกลุ่มกันด้วยทุกวันนี้
จนตอนนี้เนี่ยผ้าย้อมครามนี้ถือว่าเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
แล้วก็มีองค์กรต่างกลุ่มอาชีพนะมาดูงานกันเยอะเลย
คุณดูสิพอได้ออกมาเป็นผ้าถุงเป็นผืนเป็นผ้าพันคอแบบนี้
ใช่ลวดลายสวยงามภูมิใจ
แล้วก็ที่สำคัญที่ภูมิใจไปกว่าคือเขาเอาไปต่อยอด
เป็นผลิตภัณฑ์ของสโมสรฟุตบอลชื่อดังระดับโลกไงคะ
นี่เห็นไหมเอาไปทำเป็นกิ๊บเกิ๊บเอ่ย

คือเมื่อกี้เอาทั้งอุปกรณ์ในการทอมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ขายได้ด้วยนะ

ผมบอกได้คำเดียววันก่อนที่ผมเอาผ้าสีคามมา

คือผ้าขม้าที่ผมอยู่ขึ้นคอยจะมามาจากทุกพื้นถิ่นของบ้านเรา
อย่างผ้าผืนนี้เหมือนกันก็เป็นย้อมดินที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ

คือวิถีชุมชนทุกวันนี้นะครับคนหันมาใส่ใจ
ประเทศไทยผมว่าเป็น แฮนดเมสที่ทำมือแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในโลก
ที่ว่าต่างคนต้องหันมาประเทศไทยทุกวันนี้
คืองานประณีต ใช่ค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยน้องใบตองตลอดข่าว
เขาใส่ชุดผ้าครามแล้วเขาไปเกาหลีใต้

ทำไมแบบว่าผ้าเนี่ยสวยจังเลย